โรงงานแห่งหนึ่งจริงเมื่อวานนี้เป็นวันทำงานวันแรก
ก็เลยไปดูปรากฏว่าเขาเสียชีวิตอยู่ในห้องพัก
ซึ่งอยู่ด้านบนของโรงงานคล้ายกับโกดัง
แต่ว่าเขาเป็นคนที่รูปร่างทวมน้ำหนักก็ร้อยสามสิบกิโล

ว่านำร่างลงมาทางบันไดไม่ได้มันแคบสิ่งที่กู้ภัยทำก็คืออะต้องจัดการ
เอาเชือกนะฮะร้อยตั้งแต่ด้านบนโยงมาที่ด้านล่าง
แล้วเอาศพเนี่ยค่อยโรยตัวลงมาด้านล่าง
เป็นการลำเลียงศพออกมาอย่างทุลักทุเลทีเดียวครับนะฮะ
กู้ภัยร่วมกับตันยูนำร่างของนายชินพันธ์สังคบาลีอายุสี่สิบปี
ซึ่งเป็นชามร้อยเอ็ดนะน้ำหนักตัวเขาเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบกิโลกรัมคือเขาเสียชีวิตไม่ทราบ
สาเหตุในห้องพักชั้นสองของโรงงานที่ซอยบางปลาสิบหกตำบลบางปลาอำเภอ
บางพลีที่สมุทรปราการเนี่ยห้องนอนด้านในที่เห็นอยู่ด้านขวามือของภาพเนี่ย
นะฮะแล้วก็ลักษณะข้างล่างก็เป็นโรงงานมีเครื่องจักรอยู่นะครับ
ทีนี้เนี่ยการเอาศพลงมาแหม่จะลงบันไดมันก็ไม่ได้มันแคบเพราะว่า
ตัวผู้เสียชีวิตตัวใหญ่มากกู้ภัยก็เลยต้องทำการโยงเชือกจากด้านบนลง
มาด้านล่างเอาศพใส่เปรย์ค่อยโรยลงมานะฮะนี่ฮะแบบนี้
มีคนคอยจับระหว่างทางก็ค่อนข้างจะทุลักทุเล
แต่ว่าทุกอย่างก็ราบรื่นดีแล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิต
ไปส่งชนะสูตรต่อที่โรงพยาบาลรามาจักรีนรึบดินที่บางพลี
มุดปราการนะครับทีนี้ผู้ตายเนี่ยจากการสอบถามเพื่อนร่วมงาน
บอกว่ามีโรคประจำตัวหลายโรคเมื่อวานทำงานวันแรกตอนเช้าเอ๊ะทำไม
ไม่ลงมาทำงานตอนเที่ยงก็ยังไม่มาอีกเพื่อนร่วมงานก็เลย
อะ ขึ้นไปดูซิทำไมไม่ยอมออกมาทำงานพอไปเคาะประตูดู
ไม่มีใครตอบสุดท้ายก็ต้องพังประตูเข้าไปเห็นนอนเสียชีวิต
อยู่บนที่นอนแล้วก็เลยต้องแจ้งจำรวจแจ้งกู้ภัยมาตรวจสอบ
ตอนนี้ต้องรอผลการชนะสูตรเพราะยังไม่ทราบว่าเสียชีวิตด้วย
สาเหตุใดแต่เขาก็มีโรคประจำตัวหลายโรคเพราะว่าเป็นคนที่
หนักตัวค่อนข้างเยอะหนึ่งร้อยสามสิบกิโลทีเดียวนะครับ คือโดยปกติพี่เจ้าหน้าที่
กู้ภัยจะสองคนน่ารักแบกลงมาจากจุดไหนก็ตาม ทีนี้ต้องโรยลงมา
เลย ร้อยสามสิบ เขาหนักเท่าไหร่นะ แบกไม่ไหวต้องลงลอกมาแบบนี้นะฮะ ค่ะ